คุณผู้ชมฮะหลังจากเกิดประเด็นดราม่าเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์วิบากนะฮะ
ที่บอกว่าโอ้โหไปวิ่งตามถนนตามโรงเรียน
และเสียงมันทั้งดังแล้วคุณวิ่งเร็วอะไรแบบนี้นะครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้นะฮะ
จริงแล้วนะทางกลุ่มมอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ย
เขาออกมาชี้แจงเหมือนกันบอกว่าที่เขามาแถวนี้มาโรงเรียนนี้นะฮะ
เพราะจะหารายได้ในการสมทบทุน
สร้างสนามฟุตบอลของโรงเรียนที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นี่แหละครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดตัวแทนของกลุ่มมอเตอร์ไซค์วิบากนะฮะ
ก็ออกมาขอโทษออกมาขอโทษแล้วนะฮะ
บอกว่ากิจกรรมการหารายได้สมทบทุน
สร้างสนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านมอบสมอสามัคคีมาบสมอสามัคคี
ที่ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียร วิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
แต่ทีนี้ขออภัยจริงที่ท่อรถของพวกเราทั้งเสียงดัง
และอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นควันอะไรต่างด้วยนะครับ
ทางกลุ่มไม่ได้มีความตั้งใจที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตอนที่ลงทะเบียนกันในการที่จะทำบุญเนี่ยนะฮะ
ก็ สองร้อย สามร้อย คันทำให้มากันเยอะก็ดูแลไม่ทั่วถึง
สมาชิกบางคนอาจจะขี่หลงทางเข้าไปในเขตชุมชน
ซึ่งก็ได้พูดคุยทำความเข้าใจกับกลุ่มสมาชิก
แล้วก็ขอโทษผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
รถที่มาในงานบุญครั้งนี้ก็คือประมาณสอง สองถึงสามร้อยคัน
บางทีอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงอะไรอย่างนี้ครับก็เลยเหมือน
เหมือนเข้าเขตชุมชนผ่านเขตชุมชนในบางส่วน

ส่วนการพูดคุยของหมู่บ้านที่มีประเด็นอยู่
ก็คือเข้าได้เข้าไปพูดคุยกับทางผู้นำหมู่บ้านของของชุมชนนั้นนะครับก็
ก็คุยกันเข้าใจครับ
ขอโทษขออภัยกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ที่กลุ่มทางผู้จัดได้ไปสร้างความรำคาญใจ
ว่ารบกวนด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ ทีมเรา ขอโทษจากใจจริงๆครับขอโทษครับ

รบกวนพี่น้องชาวชุมชนชาวหมู่บ้านนะครับ
ก็คือรักษาการพอสมชายวงศักดิ์นะครับ
จะได้ใช้งบประมาณในการปรับปรุงสนามฟุตบอลให้เด็กนักเรียน

ช่วงหน้าฝนเนี่ยโอ้โหสนามนี้เละไปหมดเลยมีน้ำท่วมขังตลอดใช้งานไม่ได้เลยนะครับ
ทางด้านของรักษาการผอและก็ฝ่ายจัดกิจกรรมเองก็ไม่สบายใจที่เกิดเรื่องราวแบบนี้
รวมทั้งตำรวจสพวิเชียนบุรีก็ถูกพาดพิงไปด้วย
ว่าไม่มีการจับกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์ที่เสียงท่อดังและไม่มีกระจกมองข้าง
ก็เลยลงพื้นที่ไปชี้แจงกับชาวชุมชนนะครับ
ซึ่งทุกฝ่ายก็เข้าใจตรงกันแล้วก็เข้าใจจุดประสงค์ของผู้จัดกิจกรรมในครั้งนี้
ส่วนผู้โพสต์เองทางผู้ใหญ่บ้านก็ไปทำความเข้าใจแล้วเช่นเดียวกันนะครับ